วันพระฤหัสบดีที่แล้วนะคะ สิบสาม มิถุนายน
ชาวบ้านเขาไปพบศพหญิงสาวคนหนึ่งอายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี
ถูกทิ้งอยู่ในพงหญ้าริมแม่น้ำเจ้าพระยา
พื้นที่ถนนศรีพระยาตำบลปากน้ำโพอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยนะคะ
หลังจากที่เจอคดีนี้เจอศพนี้ตำรวจใช้เวลาห้าวันค่ะ
ควบคุมตัวผู้ที่ก่อเหตุได้เรียบร้อยแล้วนะคะ
เบื้องต้นรับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุจริง
เพราะว่าชวนผู้ตายมานั่งดื่มเหล้าด้วยกัน
หลังจากนั้นผู้ตายขอกลับก่อนเกิดความไม่พอใจ
ใช้ไม้ฟาดไปตอนแรกคิดว่าสลบ
สรุปสุดท้ายอ้าวตายโอ้โหก็เลยผลักศพทิ้งเลย
ทิ้งแม่น้ำเจ้าพระยาไปเลยเนี่ยนะคะ ต่อมาตำรวจชุดสืบสวนค่ะ
ลงพื้นที่หาเบาะแสนะคะพบว่าผู้เสียชีวิต
ชื่อว่านางพัดศรพันธ์ไทยหรือว่าเอ๋อายุสามสิบห้าปีค่ะ
นางสาวเอ๋เป็นผู้พิการเดินไม่ได้
มีบ้านอยู่เชิงเขากบในเขตเทศบาลนครนครสวรรค์
ห่างจากจุดที่พบศพสามกิโลเมตร
โดยมีพยานเห็นนางพัดศรผู้เสียชีวิต
นั่งดื่มเหล้าอยู่กับนายภูริพัฒน์วงสามีอายุสามสิบเก้าปี
ริมถนนเชิงเขากบแล้วทั้งคู่หายตัวไปเลย
คืนนั้นเป็นจุดสุดท้ายที่ชาวบ้านเห็นทั้งสองคนนะคะ
ล่าสุดหลังจากที่เห็นคนที่อยู่ด้วยกันสุดท้าย

เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปจับกลุ่มนายภูริพัฒน์
ซึ่งจับกลุ่มได้ขณะที่หนีไปกบดานบ้านเพื่อนที่ลำปางค่ะ
เข้าไปควบคุมตัวนะคะเอาตัวมาสอบปากคำ
เอาตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพในจุดเกิดเหตุ
ก็คือที่นครสวรรค์ผู้ต้องหารับสารภาพแบบนี้
บอกว่าก่อนเกิดเหตุชวนนางพัดศร
ผู้เสียชีวิตมานั่งดื่มเหล้าขาวอยู่บริเวณเชิงเขากบ
หลังจากนั้นก็ย้ายมาดื่มอยู่ตรงเกาะยวน
ริมแม่น้ำเจ้าพระยาคือจุดสุดท้ายนี่แหละนะคะ
ต่อมานางพัดศรผู้เสียชีวิตบอกว่าขอตัวกลับบ้าน
ตัวเองไม่พอใจค่ะเพราะว่ายังติดลมอยู่
ก็เลยหยิบไม้ข้างทางฟาดศีรษะนางพัดศรจนล้มลง
ตอนแรกคิดว่านางพัดศรสลบก็เลยดื่มเหล้าต่อคนเดียว
หมดขวดเลยจากนั้นพอหมดขวดแล้วจะกลับบ้าน
พยายามปลุกนางพระสอนอ้าวไม่ตื่น
อ้าวตายคือยังไงดื่มคนเดียวไม่ได้
ต้องมีเพื่อนอยู่ใช่ไหมตีให้นอนอยู่ตรงนั้นก็อยู่ตรงนั้น
ตรงนั้นแต่ว่าสรุปสุดท้ายก่อนตัวเองจะกลับไงคะก็พยายามปลุกเอ้าไม่ตื่น
ด้วยความกลัวผลักตกน้ำไปเลยค่ะแล้วหลังจากนั้นก็รีบหนีไปนะคะ

ยังไม่ถึงสุดตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวพอสักพักหนึ่งเขาร้องอีก ผมก็เลยหาไม้ฟาดเข้าไป ฟาดตรงนี้ ฟาดตรงหัว ซ้าย อ่าโอเคยังไงต่อ ฟาดที่ไหน ไม่ฟาดตรงไหนร่างกาย หัวด้านซ้ายด้านขวา ฟาดที่หัวที่ใบหน้าเนี่ยนะ อ่าฟาดกี่ครั้ง ใช่
ประมาณสามสี่ฟาดแรงฟาดสามสี่ครั้งจนเขาร้องจนเขาหยุดร้อง
ใช่แล้วก็แน่นิ่งใช่แน่นิ่งแล้วไงต่อแล้วผมก็เขย่าตัวเขา
ว่าเพื่อจะไปส่งบ้านเขาให้เขาตื่นใช่แล้วเขาตื่นไหม
เขาเลยไม่ตื่นผมก็เลยทิ้งเขาไป ทิ้งไว้ตรงนี้หรือทิ้งในน้ำ
ตรงนี้พี่ตรงนี้ใช่แล้วก็ขี่รถกลับบ้านเลย
พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาในภูริพัฒน์นะคะ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายและนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ อืม